คุณผู้ชมคะมีคุณยายท่านหนึ่งค่ะอายุแปดสิบแล้วนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าคุณยายถูกปอบเข้าสิงครับ
แม้กระทั่งคนในครอบครัวก็เชื่อว่าคุณยายถูกปอบเข้าสิงอืม
มีการนิมนต์พระมาทำพิธีไล่ปอบนะคะคุณยายศรีต้นวุฒิอายุแปดสิบปี
เดี๋ยวไปดูตอนทำพิธีกันก่อนค่ะ
นี่นะคะเหตุการณ์นี้ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลนายังกลัดอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ อ๋อ

คือพระเนี่ยก็เหมือนกับเอาน้ำมนต์มาอาบให้ พออาการของยายศรียังไม่ดีขึ้น
ก็เหมือนกับมีการดุด่ายายศรีก็พยายามขยับหนีเห็นไหม
นี่แกถัดหนีเลยนะ อายุแปดสิบแล้ว แกเดินไม่ได้นะคะ
เดินไม่ได้แกก็หนีพระไปแล้วก็ไปนอนแผ่เหมือนหมดสติอยู่กลางแจ้งอะค่ะ
แกคงเหนื่อยอะใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนอนแผ่แบบนี้แล้วกลายเป็นว่าพระเนี่ยที่รดน้ำมนต์อะนะคะ
อ่า บอกกับญาติญาติของยายศรีว่ายายศรีไม่อยู่แล้ว
ตอนยายศรีนอนแผ่ไปแบบเนี้ย ทุกคนก็ยิ่งตกใจอะ อ่า โอ้โห
โยม ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้นะ คนแม่น่ะ ไปแล้วเด้ แม่ไปแล้วสิจ้ะ มีแต่วิญญาณผู้ใดสิงอยู่คนนั้นตัว แม่ไปแล้ว เรื่องผีเสียก็ถึงจ้ะ เสียสายอย่ามองนั่นล่ะ มึงมึงมึง
มุนเข้าไป จ้ะแม่ไปแล้วนะ
เนี่ยค่ะประโยคที่ว่าแม่ไปแล้วนะ
คือเหมือนยายศรีไม่อยู่แล้วลูกร้องไห้เลยนะคะ
นี่ถ้าเกิดว่ายายศรีสมมุตินะถ้าเกิดยายแกตายไปนะ
คลิปนี้นี่พระพวกนี้นี่ถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายได้นะ
คือน่าเป็นห่วงคุณยายนะคะในอีกมุมนึงนะคะ
ด้วยความที่ว่าคุณยายอายุเยอะแล้วนะคะอายุแปดสิบแล้ว
คุณยายก็เดินไม่ค่อยไหวแล้วจริงควรจะพาไปโรงพยาบาล
ก็จะเป็นลมตายเอานะ ใช่ไม่ใช่มาทำพิธีต่อกันแบบนี้นะคะ
ยายศรีเนี่ยค่ะก็คือหมดแรงไปเลยทำพิธีต่อไม่ได้
ครอบครัวพาไปวัดป่าถ้ำหม้อที่อำเภอเทพสถิต
ไปขอให้หลวงคำสิงสุนิมโลท่านเจ้าอาวาสรดน้ำมนต์ให้อีก

ท่านเจ้าอาวาสก็ให้น้ำมนต์ทางครอบครัวไป
แล้วก็บอกว่าไปรถคุณยายเองก็แล้วกัน
คุณยายก็ขัดขืนเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพตรงนี้นะ

ยายเจ็บแล้วราดน้ำใส่ยายแบบนี้

ผลักถังเลยอะ คือไม่ใช่ว่าปอบเปิบอะไรไปสู้น้ำมนต์พระนะฮะ
ยายก็ไม่ไหวแล้ว ดูนี่ ฮะดูนี่เห็นไหม ยายไม่ไหวแล้ว ค่ะ
แต่ปัญหาคือคนในครอบครัวก็เชื่อไงคะว่ายายโดนปอบเข้า
สิงอะ ยายบอก ถุงเท้าเปียกไปหมดแล้วก็เคลี้ยงทิ้งแบบ นี่แกเครื่องผ้าเพื่ออะไรแกเครื่อง ทิ้งหมดเลย
โอ้เพราะคิดว่าแกถูกปอบเข้าเนี่ยแกเป็นปอบอย่างนี้เหรอ ใช่
ลูกสาวค่ะนางสมรบอกว่าปกติแม่ร่าเริงพูดจาเพราะไม่เคยดุด่าลูกหลาน
พูดจารู้เรื่องตลอด แต่เนี่ย สองเดือนแล้ว แล้วยังไง
แม่เริ่มพูดจาก้าวร้าวดุด่าลูกหลานพูดไปเรื่อยจับใจความไม่ได้
กลางวันไม่มีแรงแต่กลางคืนร่าเริงคล้ายผีปอบอ่า
แต่อีกมุมหนึ่งคือคุณยายอายุเยอะค่ะ นี่บอกบอกแม่นอนอย่างเงี้ย
ที่คุณยายพูดไปเรื่อยคนอายุเยอะค่ะบางทีอาจจะจำอะไรไม่ค่อยได้มาก
ก็จะพูดอะไรวนซ้ำอันนี้เรื่องปกติมากเรื่องปกติมาก
แล้วกลางวันไม่มีแรงก็ปกติคุณยายอายุเยอะ ถูกถูก อะมันร้อนอะใช่ไหม
ก็นงแกนอนอะไรอย่างเงี้บ้าง แต่ลูกบอกว่าก็เลยไปนิมนต์พระมาขับไล่ผีปอบตามความเชื่อ
แล้วอาการไม่เห็นดีขึ้นเลยก็เดี๋ยวจะพาไปหาหมอตรวจร่างกายก็แล้วกัน
แต่ใจเชื่อว่าแม่โดนปอบสิงลูกสาวบอกนะคะ คิดว่าสิเป็นผีปอบเขาปะหรืออีหยังประมาณน่ะ เบิ่งอาการมันก็
พระแกบอกว่าอ๋อให้เฉยลูกหลานไปลดกันเอง
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ย ลูกสาวของคุณยายเนี่ยแกพายายไปโรงพยาบาลแล้วนะท่านผู้ชมครับ
แม่ เป็นบุญของคุณยายนะไม่งั้นวนอยู่กับปอบอยู่วันสองวันเนี่ยทั้งรดน้ำมนต์ทั้งเอาพระไปแบบดักหน้าดักหลังเนี่ยแกแทบตายฮะ ค่ะ
นี่พาไปโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายังกลัก ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มาสอบถามอาการยายศรีลูกสาวนี่อายุห้าสิบนะฮะ
ก็อ้างต่างนานาบอกเนี่ยกลับมาอยู่บ้านแล้วแม่ไปดูดวงแล้วก็กลายเป็นอย่างนี้สวดมนต์สวดคาถาอะไร
ความจริงคุณหมอบอกคือยายแกก็หลงลืมตามวัย
อะแปดสิบ ตามปกติเหมือนโรคชราอะไรอย่างนี้ค่ะเคมีในสมองหรือว่าเรื่องของการรับประทานอาหารการพักผ่อนเป็นเรื่องทางร่างกายตามหลักวิทยาศาสตร์คุณหมอบอกนะ
ครับเนี่ยเพิ่งพาไปนะฮะเดี๋ยวยังไงเราตามอาการของคุณยายศรีให้ก็แล้วกันนะครับ